ดูอีกหนึ่งพื้นที่ที่คนเข้าไปกันเยอะจริงๆทุกงวดต้องไปก็คือตาทองงิ้วราย ไป
ไปกันเยอะมากเลยนะครับ
นี่เลยไปดูบรรยากาศที่คึกคักแบบนี้มันเป็นแบบนี้จริงทุกงวดเลยครับ
ยิ่งช่วงใกล้เวลาแห่งความหวังของประชาชนชาวไทยทั้งประเทศแบบนี้
ได้ว่าบรรดาแฟนคลับของตาทองงิ้วราย

ดูจากอากับกิริยาของแต่ละคนแล้วโอ้โหมาด้วยความหวังอย่างแท้จริง

อภัยด้วย เดี๋ยวลืมหมด คุณผู้ชมไปที่นี่ก็หวังกันไปหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
เรื่องของโชคลาภเขาก็นิยมมาขอกันขณะเดียวกันเรื่องของหน้าที่การงาน
เรื่องอย่างอื่นเนี่ยก็ไปขอกันได้นะครับเขาบอกว่าส่วนใหญ่นะ
ใครที่จะมาขอโชคขอลาบพูดง่ายจะไปหาตัวเลขเพื่อเสี่ยงดวงในเรื่องของลอตเตอรี่แล้วก็
เขาจะไปมองอ่างน้ำมนต์ อ๋ออยู่ข้างตาทองนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นก็ให้ดูกันหน่อยแล้วกันว่าเขามองกันยังไงนะถึงจะเห็นเป็นตัวเลขอะ
เพราะผมพูดตรงเลยว่าผมดูแต่ละครั้งดูทุกงวดไม่เคยเห็น
เห็นแต่น้ำตาเทียนขดขดงองอเป็นเลขแบบกลมบ้าง ตรงบ้างเฉียงบ้าง
แต่ยังไงซะมันก็ดูไม่ออกอยู่ดี ก็คงต้องพึ่งเหล่าบรรดาพี่ๆที่เขามีความสามารถ
มีประสบการณ์ในการเล็งการดูแล้วต้องวางองศามือถือให้ดีในการถ่ายรูป
เพื่อจะแชร์ต่อส่งไปให้เพื่อนเขาดูต่อด้วยนะครับแต่ยังไงซะผมขอเตือนแล้วกันนะ
ดูกันไปก็ดูกันไปเถอะอันนี้ผมไม่ได้ว่าอะไรยังไงเราก็นำมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมดูอยู่แล้ว
แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยเอ้า คุณผู้ชมหน้าตาของอ่างน้ำมนต์ของตาทองนิ้วรายในงวดนี้
ดูกันแบบชัดไปเลยว่าเป็นอย่างไรนะครับ
นี่ เป็นไง คือมันหลายจุด มันเยอะ แน่น แน่นจริงๆ โอ้ เต็ม เลย ค่ะ
บางจุดก็แบบเกาะกลุ่มกันแน่นเลยบางจุดก็ว่างเว้นเว้นประปราย
โอ้โหต้องต้องค่อยแบบจ้องดูดีเหมือนกันนะ เออ ใช่ เอาเป็นไงตาเอียงแล้วมั้ง
ตาไหลรวมกันแล้วอะคุณ คุณดูตั้งใจมากเลยนะเวลาพูดถึงเรื่องอ่างน้ำมนต์ของ

ใช่ ค่ะ ค่ะแต่ย้ำ ย้ำกันอีกครั้งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แต่ว่าว่าก็ว่าเถอะนะ
พี่คนเมื่อสักครู่นี้เขาเสี่ยงเซียมซี มันก็เป็นเลขของพี่เขาเราอย่าไปรู้เลย
อยากรู้ว่าในใบเซียมซีเขาจะเขียนยังไง
ผลการวิเคราะห์ทำนายออกมา

ผมบอกตรงเลยว่าคุณงวดงวดหนึ่งเนี่ยคุณได้ไปเยอะมากหลายเลข

โอ้โหครบแล้วสิเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง